ค่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ค่ะมันมีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
บันทึกภาพเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนภัย

สัญญาณไฟแดงจะฝ่าไฟแดงไปไม่ได้นะคะ
มีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงแล้วกลายเป็นว่า
ไปชนคนที่กำลังเดินข้ามทางม้าลาย
นี่ค่ะ เหมือนเสียงในคลิปเลย
มอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ดูเลยนี่ ไฟแดงด้วยทางม้าลายด้วย
สิบเจ็ดพฤษภาคมเก้าโมงสี่สิบสามนาทีค่ะ
ถนนวุฒากาศขาออกหน้าวัดใหม่ยายนุ้ยนะคะ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถนะคะคุณท็อป
คุณท็อปบอกว่ากำลังไปทำงาน ไฟกำลังเปลี่ยนจากเหลืองเป็นแดง
ครับ เขาก็เลยเปิดไฟฉุกเฉินเหมือนส่งสัญญาณรถคันหลังว่าชะลอนะ
เตรียมเบรกนะเป็นทางม้าลายด้วยนะ คุณท็อปบอกว่า
มองกระจกข้างเห็นแล้วรถจักรยานยนต์

พุ่งไปเลยฝ่าไฟแดงไปเลย
แล้วมีคนกำลังข้ามถนนพอดีเป็นผู้หญิงอะค่ะ
เลยมีผู้หญิงคนนึงถูกรถจักรยานยนต์ชนตามที่เห็นในคลิป

คนเจ็บอายุเกือบห้าสิบแล้วนะคะ
เด็นไปต่อหน้าต่อตาเลยตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็เห็นออกข่าวกัน

ทำไมอะคะทำไมยังแบบ
ยังกล้าฝ่าไฟแดงตรงทางม้าลายกันแบบนี้

เจอทางม้าลายต้องหยุดรถให้คนข้ามค่ะ

แล้วไฟกำลังจะเปลี่ยนจากเหลืองเป็นแดงก็ต้องหยุด

เมื่อสักครู่นี้ก็ทาสีแดงด้วยนะ
ใช่สีก็ชัดไม่ได้เลือนลางอะไร